เมื่อวานนี้ถ้าสมมติใครติดตามใน Twitter ก็จะมีแฮชแท็กเดี่ยวสิบสอง
พี่โน๊ตอุดมเนี่ยนะฮะขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลย
ชาวเน็ตเนี่ยก็เสียงแตกฟาดกันสนั่นเลยแหละแบ่งเป็นสองฝ่าย
เขาบอกว่าสาเหตุที่ติดเทรนด์ในครั้งนี้เพราะมีชาวเน็ตเนี่ยได้แชร์ข้อความบางช่วง
ที่พี่โน๊ตพูดถึงเรื่องการเมืองโดยวิจารณ์รัฐบาล
แล้วก็พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ย
ทำชาวเน็ตเนี่ยเสียงแตกกันเลยเสียงแตกแบ่งเป็นสองฝั่งเลยนะครับ
สนับสนุนแล้วก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็กำลังฟาดกันเดือดเลยล่ะ
แล้วก็ล้อเรียนพลเอกประยุทธ์บนเวทีเดี่ยวสิบสามนั้นน่ะ
ใจถึงพึ่งไม่ค่อยได้ สร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่
ยืนยันเรื่องความโปร่งใสแต่ไม่ให้ตรวจสอบ
พร้อมชนทุกปัญหาด้วยสติปัญญาที่มี แปดหมื่นสี่พัน นั่นคือจำนวนเซลล์สมอง
นางก็ว่างั้นจุดแข็งคือหัวจุดอ่อนคือสิ่งที่อยู่ในนั้น
ฉลาดพูด ตอนไม่พูดฉลาดกว่านะครับ
นายกผู้แก้ปัญหาด้วยการแต่งเพลงท่านผู้อาสามากู้ชาติ
ล่าสุดเพิ่งกู้ยี่ที่ญี่ปุ่นไปนะฮะแล้วก็สมมุติว่าตอนเนี้ย
เราขึ้นเครื่องบินลำเดียวกันเป็นเครื่องบินที่เรียกว่าประเทศไทย
ปกติเครื่องบินเขาขับด้วยกัปตันที่เชี่ยวชาญแต่ตอนนี้กัปตันทั้งหลาย
ขับเครื่องบินเก่งขับเป็นไม่ได้ขับคนที่ขับอยู่คือพนักงานรักษาความปลอดภัย
รอปภ รอปภ นะฮะวันนี้พี่ศรีพี่ศรีสุวรรณนะฮะ
เขาก็บอกว่าเอาละเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันคืออย่างที่บอกกันเนี่ย
โดยในช่วงที่แสดงล่าสุดคุณศรีสุวรรณจัญญา
เลขาธิการสมาคมองค์กรพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊ก
ถึงการแสดงเดี่ยวสิบสามว่าโน้ตเดี่ยวสิบสามให้ท้ายม็อบก้าวล่วงหรืออย่างไร
นะฮะพูดเอามันเอาฮาไร้เหตุผลและให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อสาธารณชน
เดี๋ยวเจอกันก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะฮะอันนี้ก็
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควร นะ อืม นี่นะพี่ สีผู้มีแสงในตัวนี่ไง
นะ ลองทุกเรื่องเลย เขามีทีมงานดูแลใช่ไหมว่าจะลองเรื่องไหนหรือว่า
มีหนวดเห็นไหมนะ ฮะผมเคยถามกันว่าพี่ ทำไมลูกพี่มีหนวดวะเขาบอกเขาอยากเท่เหมือนพระเอกสมัยก่อนที่มีหนวด อืม เหมือนดาราแขกอินเดียเหมือนกันนะอะไรอย่างนั้นผมก็เลยงงๆอยู่ อะไร เนี่ยนะ
ช่วงก่อนใส่ใส่หน้ากากเป็นเป็นรูป รูปยักษ์ไงแต่นี่ถอดได้แล้ว ใช่ พี่คือมีคนบอกพี่หิวแสง อืม
เวลามีเรื่องพี่หิวแสงใช่ไหมเนี่ยทำอย่างนี้แกบอกว่า
ไม่ใช่เพราะแกมีแสงในตัวอยู่แล้ว อ๋อ

แม่แล้วฉันก็เรียกว่าดาวฤกษ์ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา